สวัสดีครับ
ชุดนี้เป็นรูปแบบชุดไทยสไบเฉียง
ผู้ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากชุดไทย
ชุดนี้ตัดเย็บด้วยผ้าไหมไทยทั้งชุด
แต่ใส่ความทันสมัยลงในดีไซน์
โทนชุดใช้สีเหลืองมัสตาร์ด
สีมงคลของคนไทย
และเครื่องประดับจาก Beauty Gems
ต้องบอกนะคะว่าเป็นชุดที่สวยมากๆเลย